คอกาแฟมารวมตัวกันตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปทานกาแฟที่ว่าแปลกแตกต่างจากที่อื่น
เขามีการลงอัคระลงยันเพื่อความเป็นสิริมงคลจะเด่นจะดังจะอร่อยขนาดไหน
ติดตามเลยในช่วงของตลอดกิน
โอ้โห จิบแล้วแคล้วคลาดปลอดภัย ดูแก้วเขาดิ
สักยันต์มาแบบนี้ เต็มแก้วเลยค่ะ

ฉันจะเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรัก
ให้พวกผู้ชายเป็นลายที่มาคอยบัง
รอ จะคอยความรัก นี้ พอแล้ว ดิฉันว่าเพลงเขาพังหมดแล้ว โอ้ย

อัคระลงบนแก้วกาแฟแล้วเสิร์ฟให้กับลูกค้า

และไอ้ยันที่เขียนลงบนแก้วกาแฟ

เขาบอกว่ามียันสาริกามหาเสน่ห์

ดื่มแล้วจะเก่งในเรื่องการเจรจาต่อรอง
มหาเสน่ห์ไงพูดอะไรใครก็เชื่อใครก็รักแล้วเขาบอกว่าเสริมเสน่ห์ด้านเพศตรงข้าม

ไปคุยกับสาวสาวก็หลง สาวๆจะไปคุยกับหนุ่มๆหนุ่มๆก็หัวปักหัวปำ แก้ว
อะไรจะขนาดนั้น

แล้วเขาบอกว่างานนี้ต้องจองกันล่วงหน้านะจ๊
นี่ไงเขาบอกเป็นแก้วแบบวาดมือเจิมทองอะ

ชื่อแฟนเพจเฟซบุ๊กยันคาเฟ่ สั่งผ่านไรเดอร์ก็ได้ โอ้โห

ชอบด้านนี้ก็ลองไปเลือกดูกันแล้วกันมันมีมากมายหลายรายนะครับ

กดและรอแป๊บหนึ่งนะคะ